ชาวบ้านเขาไม่พอใจเขาบอกกำลังดูหมอลำกันแบบสนุกอะพี่เบิร์ต
เขาเสียค่าเข้าไปดูคนนึงตั้งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
แล้วไหนบอกว่าจะโอ้โหเล่นกันถึงตี

ไหนบอกจะถึงเช้าเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่มาแล้ว หยุดครับ
หยุดเขาบอกขอเล่นต่ออีกเพลงนึงขออีกเพลงนึง
ก็ไม่ได้ ชาวบ้านที่เสียเงินแล้วเขาก็ไม่พอใจอะ โอ้

นี่คือที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
ชาวบ้านเขาตั้งใจไปดูหมอลำ
อะไรขึ้นไปบนเวทีบ้างน่ะ
ปลาไปหลายอย่างหลายอย่างค่ะพี่เบิร์

เขาบอกเขาเสียเงินคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท

ไหนบอกว่าจะเล่นจนถึงตีสามจนถึงเช้ามืด
แต่คณะหมอลำประกาศหยุดการแสดง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่มาขอให้หยุดเพราะมันเกินเวลา

ก็เลยสุดท้ายประกาศหยุดการแสดง
โอ้โหประชาชนส่งเสียงโหร้อง
คว่างปลาสิ่งของหลายอย่างมากขึ้นไปบนเวที
ทีนี้ค่ะพ่อเปียเป็นผู้บริหารวงหมอลำ
ระเบียบวาธศิลป์ว่าที่ร้อยตรีสุมิตรศักดิ์พลล้ำ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางคณะหมอลำถูกจ้างให้ไปแสดง

แต่เนื่องจากว่าบริเวณใกล้เคียงกับสถานที่จัดงาน
มีการแสดงดนตรีของอีกวงหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ขอให้หยุดการแสดงเพราะเกินเวลา
ดังนั้นเพื่อความเท่าเทียมกัน
ก็เลยมาบอกเวทีหมอลำว่างั้นก็ต้องหยุดการแสดงไปด้วย
ชาวบ้านก็เลยไม่พอใจคว่างปลาสิ่งของขึ้นไปบนเวที
แล้ว ก็มี ไปโดน คนของพ่อ เปีย จนบาดเจ็บไปเหมือนกันนะคะนี่ถ้าเป็นสมัย ก่อนจะเรียกว่า แก้ว แก้วสมัยก่อน
คือทางคณะไม่อยากมีคดีความ
ก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่
ให้หยุดก็เลยต้องหยุดนะคะ บางคนเข้ามายังไม่ถึง ยังไม่ถึง ร้องได้แค่สองเพลง
จ่ายตังค์มาร้อยเจ็ดสิบก็บ่นทีนี้เขาอารมณ์ค้างทีนี้ก็บอกก็ไม่เข้าใจเขาเห็นเขาบอกว่า ข้างหน้าเขาบอกเลิกตีสามแล้วพอผมเข้ามาทำไมเลิก ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเลิกแล้วหน้าเวทีก็ปาพวกลูกชิ้นบ้าง
พวกขวดน้ำปลาขึ้นบนเวทีดีนะถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นขวดพวกแก้วพวกขวดแก้วขึ้นมาก็อันตรายมากแต่เป็นขวดน้ำปลาก็โดนโดนไปหลาย
คนเหมือนกันนะครับคนคนที่เข้าใจเขาก็บอกมันไม่ใช่ความผิดของหมอลำ
ความผิดของผู้ประสานงานหรือว่าออกจากไหนกับกับเจ้าหน้าที่ ว่ายังไงเขาเขาตกลงกันว่าไง ชาวบ้านบางคนก็เข้าใจว่าไม่ใช่ความผิดของวงหมอลำแต่บางคนก็ไม่เข้าใจแล้วก็อารมณ์มันค้างกำลังอยากสนุกอะค่ะปลาลูกชงลูกชิ้นอะไรก็ปลา
ขึ้นไปขวดน้ำพลาสติกก็ปลาขึ้นไป
เปียก็เลยบอกว่าทางคณะหมอลำตั้งใจฝึกซ้อมมาตั้งสองเดือนนะคะ
อยากจะสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้คน
แล้วก็ทางคณะหมอลำก็ถูกจ้างให้มาแสดง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่สั่งให้หยุดก็ต้องหยุดตามคำสั่ง

ก็เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าฟังข้อมูลจากพ่อเปียก็คือมันมีสองเวที

แล้วจะปล่อยให้เวทีหมอลำเล่นต่อได้ยังไง
เดี๋ยวไม่เสมอภาคเท่าเทียมเลยต้องหยุดทั้งคู่เลย
จะมีปัญหาเรื่องมาตรฐานอีกนะนะครับส่วน